พาไปดูที่ปฐุมธานีนี่ก็อุบัติเหตุ
เมื่อรถจักรยานยนต์สองคันขับมาแล้วก็พุ่งชนกันแบบนี้ค่ะ
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามศพด้วยกัน
นี่คือภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ลงตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
จะสังเกตเห็นว่าบริเวณถนนก็เป็นโพรงยากข้างทางสองฝั่ง
เหตุเกิดเมื่อประมาณหกโมงห้าสิบนาทีของวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สภ.คลองหลวงรับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันสองคัน
มีผู้เสียชีวิตสามรายนะคะอย่างที่บอกกันไป
ถนนเส้นนี้คือถนนเลียบคลองระพีพัฒน์มุ่งหน้าคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ตั้งแต่ช่วงเช้าสภาพถนนเนี่ยมีน้ำฝนเต็มผิวถนนแน่นอนค่ะถนนรื่นนะคะ
หมายเลขทะเบียนสองขอไข่ต่อเต่าเจ็ดศูนย์เก้าแปดกรุงเทพ
อยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งสองคันค่ะที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตสามศพ
เป็นครูสอนขับรถที่สถาบันแห่งหนึ่งด้วยส่วนอีกสองศพนะคะคือนายณัฐพรแก้วเขียววัยหกสิบสองปี
และนางยุพินแก้วเขียววัยห้าสิบเจ็ดปีสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
ด้านของนายบุญมาวงจวงนะคะซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเขาเปิดเผยว่า
ผู้เสียชีวิตสองศพเนี่ยที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะคะเขากำลังขับรถเพื่อจะไปส่งภรรยาไปทำงาน
ที่บริษัทแห่งหนึ่งแถวย่านประตูน้ำพระอินทร์นะคะ
แต่ดันประสบอุบัติเหตุก่อนจนกระทั่งเสียชีวิตแบบนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุทางด้านของพนักงานสอบสวนนะคะพันตำรวจโทศิโรธ
เขาก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุก่อนนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายนั้นก็ต้องนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ยังไงแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ